มักจะมีต้นไม้อยู่ชนิดหนึ่งที่ออกผลทีไร
ก็มีเรื่องแปลกในช่วงใกล้ออกรางวัลแบบนี้
นั่นก็คือต้นกล้วย

เนี่ยชอบมาในช่วงนี้ตลอดเลยอะ
แล้วมันแหวกกลางลำต้นเลยนะ
กลางออกมาได้ยังไงอะคุณ
ไปค่ะบ้านเลขที่สี่สิบหกหมู่สองนะคะ
บ้านขาครีมตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่อุบลนะคะพี่อุบลตีบกลางอายุห้าสิบปี
พี่อุบลเนี่ยพาทีมข่าวของเราไปดูเลยกล้วยที่ข้างบ้านแก
มันออกแบบนี้คุณปลีมันโผล่ออกมากลางลำต้น
แบบที่คุณชนะบอกมันผ่าออกมาเลยแล้วชี้ขึ้นฟ้าด้วยนะ
ปกติปลีมันจะห้อยหัวลงมาแต่นี่คือชี้ขึ้นฟ้า
แปลกดี ใช่ไหมแล้วมันก็ผิดปกตินะมันคล้ายกับดอกบัวคุณชนะ

ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่ง เอเลียน อะไรอีก มันเหมือนผ่าออกมา
ใช่มันเหมือนผ่าออกจากพุงมาอย่างนี้เลย
อย่างนี้คุณพี่อุบลเขาเชื่อนะว่าเจ้าปลีกล้วยที่มันออกมาแบบนี้
น่าจะมาแบบให้โชคอะน่าจะเป็นแบบสิริมงคลกับชีวิตนะ

พี่อุบลยังบอกอีกด้วยว่าเชื่อไหมว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมา
เคยเห็นแบบนี้ห้าสิบปีแล้วอะเคยเห็นแต่ในตลอดข่าว
เนี่ยเกิดกับตัวเองจริงแกจะว่ายังไงเอ้าไปฟังจ้า จ้า
คุณผู้ชมเห็นไหมสวนกล้วยเหล่านี้พี่อุบลแกบอกว่า
แกปลูกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นสามร้อยต้นนะ
มีต้นไหนเลยที่เหมือนกับที่เราเห็นเนี่ย

มันก็อธิบายยากเหมือนกันนะภาษาอีสาน
วันนี้เราได้เรียนหลายภาษาเลยนะคุณชนะ
เออไม่เป็นไรเอาเป็นว่าค่อยดูไปเดี๋ยวเข้าใจเองนะ